คุณผู้ชมครับมาดูข่าวใหญ่ข่าวดัง
กรณีของนายสมคิดพุ่มพวงฆ่าสาว

และท้ายที่สุดถูกจับกลุ่มตัวได้นะครับ

ตั้งแต่ตีสองตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำ

โมงเช้าตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำ
คือทั้งคืนแหละครับจับขังเดี่ยวนะแต่ให้เพื่อนผู้ต้อง
หาที่อยู่ในห้องขังอื่น ซึ่งติดคุกในคดียาเสพติด ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้ตำรวจด้วยเผื่อนายสมคิดจะเครียด
หรือกระทำอะไรกับตัวเอง ใช่แต่คือเขาก็มีอาการนะเพราะเขาบอกว่าเขาเพลียเขาเหนื่อยแล้วก็ปวดหัวมีการขอยาพารามากินเม็ดนึงด้วย ใช่นะครับ
ตำรวจก็วัดความดันความดันก็ขึ้นสองร้อยกว่า
เพราะเป็นโรคประจำตัวของเขานะครับ
ตำรวจสอบปากคำนายสมคิต
นายสมคิตให้การอย่างไรบ้าง
เรื่องนี้นะครับทีมข่าวของเราก็สอบถามจาก
พลตำรวจตรียันยงเวทโอสถรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ซึ่งมาสอบปากคำนายสมคิตด้วยตัวเอง
ที่สพกระนวลที่จังหวัดขอนแก่น
บอกว่าจากคำให้การของผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาอ้างว่ารู้จักกับนางรัศมีมุลิจันทร์ผู้ตาย
จากนั้นนะครับก็เหมือนเป็นรักแรกพบเหมือนกัน
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาผู้ตายที่บ้าน
และก็อยู่กับผู้ตายตั้งแต่วันที่สองธันวาคม
กระทั่งถึงวันที่สิบสี่ธันวาคม
ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ไปจอดไว้ที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเขาเอง
กลับไปหาผู้ตายที่อำเภอกระนวล
แต่ว่าเป็นการกลับบ้านช้าไงคุณ
ทำให้นางรัศมีหรือผู้ตายเนี่ย
ไม่พอใจว่าทำไมมาบ้านช้า
จนกระทั่งมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันนะครับ
นายสมคิดก่อนหน้านี้อ้างว่า
เขากับนางรัศมีมีความรักใคร่กัน
และตั้งใจจะแต่งงานกันจริงนะคุณ

แต่จะแต่งงานกันวันที่สิบห้าธันวาคม
ในวันที่ก่อเหตุฆ่าผู้ตายนั่นแหละครับ
โดยนายสมคิตบอกว่าในช่วงที่ทะเลาะกัน
มีปากเสียงกันเพราะว่าผู้ตายไม่พอใจเขา
ที่เขากลับบ้านมารับช้า
กระทั่งถูกผู้ตายกัดที่นิ้วขวนที่หน้า

พลั้งมือบีบคอผู้ตายจนสลบคามือ

จากนั้นรอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่ง

ผู้ตายฟื้นขึ้นมามีสติอีกครั้ง
นายสมคิดนะครับก็เลยเอาสายไฟ
รัดซ้ำไปที่คอของผู้ตาย
จนผู้ตายขาดใจตายแล้วนายสมคิตนำเทปกาวสาย

ใช้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือมัดมือมัดเท้า
เก็บศพไว้ใต้ที่นอนและเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อย

คือนายสมคิตไม่ได้ใช้อาวุธใดนะ
เป็นวิธีการฆ่าแบบเดิมของเขา

ใช่ค่ะก็พวกสายไฟสายโทรศัพท์อะไรแถวนั้น

และที่สำคัญคือการบีบคอให้ขาดอากาศหายใจนะครับ
หลังจากที่อำพรางศพเรียบร้อยแล้ว
เขาได้ขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเขาเองเนี่ย
ไปเปลี่ยนกับรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
จอดไว้ที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ประเด็นตรงนี้ที่นายสมคิตเอารถจักรยานยนต์ของนางรัศมี

จอดไว้ด้วยวัตถุประสงค์อะไร
ทางญาติผู้เสียชีวิตบอกสงสัยมีการวางแผนไว้ก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ว่ากันไปให้ตำรวจสอบปากคำก่อน
นายสมคิตมาเอารถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ที่จอดไว้ที่โรงพยาบาลขอนแก่น
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายออกจากจังหวัดขอนแก่น
มุ่งหน้าไปผ่านจังหวัดร้อยเอ็ด
และไปแวะที่จังหวัดมหาสารคาม
ตัดผมสั้นเกลียนเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีต่อไปยังจังหวัดร้อยเอ็ด
เช่าโรงแรมรายวัน นอนที่จังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งคืน

จากนั้นนะครับก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปที่โรงพยาบาลบุรีรำ
โดยนำรถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ที่โรงพยาบาลบุรีรำ
แล้วก็ไปขึ้นรถไฟไงคุณที่สถานีรถไฟบุรีรำ
เขาบอกว่าคืนที่เอารถไปจอดไว้ที่โรงพยาบาลบุรีรำ
และตัวเขาเองนะไปปะปนกับญาติคนไข้
แกล้งทำเป็นญาติคนไข้ญาติผู้ป่วย
แล้วก็ไปนอนปะปนกับญาติผู้ป่วย
นี่ไงบอกว่าไปซื้อมุ้งไงแล้วก็มานอนอยู่ในโรงพยาบาล
อยู่ในโรงพยาบาลเลยจากนั้นพอเช้านะฮะตีห้ากว่า
ก็ไปที่สถานีรถไฟบุรีรำไปซื้อตัวรถไฟประมาณหกโมง
เพื่อจะซื้อตัวรถไฟไปจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
และท้ายที่สุดมีพลเมืองดีแจ้งจับ
ตำรวจจับกลุ่มได้ที่สถานีรถไฟปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าสาเหตุในการทะเลาะกัน

กลับเข้ามาช้าผู้ตายเลยโมโหจึงมีปากเสียงกันแล้วก็กัดที่นิ้ว
จนทำให้เขาบันดาลโทษะคำนี้สำคัญนะ
บันดาลโทษะฆ่าผู้ตายบีบคอจนตายคามือ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับในการนำตัวฝากขังไว้ที่สพกระนวล
แล้วก็ปลุกตัวมาสอบปากคำเรื่อยเนี่ยนะครับ
นายสมคิตก็ถูกจัดเวรยามเฝ้าตลอดเวลา

คือเขาก็กลัวไงว่าจะก่อเหตุอะไร
ทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายหรือเปล่า

ว่าการนอนของนายสมคิดในห้องขังที่สพ.
เขานอนแปลกคือเขานอนลักษณะเป็นนั่งสมาธิแล้วนั่งหลับ
คือก็คาดว่าเขาก็น่าจะใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำอยู่ในคุกมานาน

เลยจะใช้การนอนแบบนั่งสมาธิค่ะ

แล้วเขาบอกว่านายสมคิตรับสาภาพ
แล้วก็ให้การกับตำรวจในเชิงแบบวิชาการเลยคุณ

เหมือนเป็นคนที่มีความรู้ทางกฎหมาย
และขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
นั่นก็คือปฏิเสธไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
อ้างว่าป่วยปวดหัวพักผ่อนน้อยจากการหลบหนี

เจ้าหน้าที่นะครับก็ ต้องประจำการอยู่ที่สพกระนวลประมาณสองร้อยนาย

เพราะว่ารอบพื้นที่ของสพกระนวลตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็น

คือเตรียมพร้อมที่จะเอาง่ายคือจะลุมประชาธรรม

คนตะโกนด่าทอตะโกนสาบแช่ง
บางคนนะถือป้ายเขียนว่าประหารประหารประหาร
แล้วอยากให้ตัดสินประหารชีวิตนายสมคิดจริง

เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ล่าสุดที่สพกระนวลจังหวัดขอนแก่นกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีชาวบ้านมาปักหลักรออยู่เยอะเหลือเกิน
จะดูหน้าแล้วก็จะดูเรื่องของการทำแผน

เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ

ว่านายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องหกศพนั้น ได้ขอใช้สิทธิ ผู้ต้อง หาไม่ ขอไป ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านจุดเกิดเหตุเนื่องจากกลัวว่าจะถูกชาวบ้านในพื้นที่นั้นรุม เขาเป็นคนที่มหาสารคามไม่ใช่เหรอเราเราจำไม่ได้
อยู่ตรงนี้นะครับนี่คืออาคารจอดรถจักรยานยนต์ของโรงพยาบาลศูนย์
ขอนแก่นนะครับซึ่งตลอดการอ่ามาชี้จุดตรงนี้นะครับ
มีประชาชนจำนวนมากมาโหร้องตะโกนมาดูหน้านายสมคิต
แล้วก็สาบแช่งเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ตลอดการทำแผนนั้นประชาชนนั้น ได้ตามดูอยู่ทั้งตลอดการทำแผนด้วยครับ
สำหรับโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเป็นจุดที่สองที่ตำรวจคุมตัวนายสมคิดมาชี้จุดหลบหนีนะครับ
โดยนายสมคิตจอดรถจักรยานยนต์ของนางรัศมีผู้ตายไว้ที่นี่ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ก่อนกลับไปที่บ้านนางรัศมีแล้วเกิดทะเลาะกัน
หลังก่อเหตุจึงมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
บรรยากาศการชี้จุดบริเวณโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองนั้น
ก็ได้มีประชาชนจำนวนมากมารอชมการทำแผนต่างบอกว่าอยากจะดูหน้านายสมคิด
พร้อมกับตะโกนด่าและสาบแช่งเป็นระยะระยะครับส่วนจุดแรกที่ตำรวจคุมตัวนายสมคิดมาชี้จุดคือ
ท่ารถสองแถวหน้าวัดป่าชัยมงคลเพราะหลังจากนายสมคิดก่อเหตุฆ่ารัดคอนางรัศมีแล้ว
หลบหนีทางป่าหลังบ้านและได้เดินเท้าไปประมาณเกือบสองกิโลเมตร
เพื่อขึ้นรถสองแถวที่ท่ารถหน้าวัดป่าชัยมงคลหวังจะเดินทางต่อไปยังอำเภอเมือง
เพื่อไปเอารถจักรยานยนต์ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นไปฟังบางช่วงของการทำแผนที่ท่ารถสองแถวกันครับ

นะคะเราจะเห็นภาพใน รีบถ่ายรีบถ่ายพนักงานสอบสวนถ่ายยัง เอามาขึ้น
นะคะเดี๋ยวนายสมคิดจะขึ้นมาบนรถนะคะ พี่คิด พี่คิดขอโทษยังบ่พี่คิด
ขณะที่นายสมคิดถูกคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรกระนวลก็ได้มีชาวบ้านมารอดูหน้านายสมคิดตั้งแต่ช่วงเช้าจนเนืองแน่นไปทั้งโรงพักเลยนะครับ
พร้อมกับตะโกนสาบแช่งยิ่งรู้ว่าตัวนายสมคิดนั้น
ขอไม่ไปทำแผนที่บ้านจุดเกิดเหตุยิ่งตะโกนเรียกร้องนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นต้องเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับ
ไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันดูครับคุณผู้ชมครับ
ให้อำนาจสิทธิของผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นเอามา
ไป มันฆ่าคน
หลายคนแล้ว ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบก่อนนะครับหลัง
ทีนี้เดี๋ยวท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่จะเดินทางเข้ามาพบนะครับกับพ่อแม่พี่น้องทุกคน นะครับทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าตามข้อเรียกร้องนะครับ
ของพ่อแม่พี่น้องชนเกี่ยวกับตัวผู้ต้องหานั้น ซึ่ง

แม้ว่าจะไม่ได้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านของนางรัศมีผู้ตาย
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรภาคสี่
ได้นำตัวนายสมคิตไปชี้จุดหลบหนีคือท่ารถสองแถว
โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ด
และจังหวัดบุรีรำจุดที่นายสมคิดไปขึ้นรถไฟแล้วถูกจับที่สถานีรถไฟปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาครับ คุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ละจุดอย่างเร่งด่วนนะครับ
เพราะว่ามีหลายจุดและแต่ละจุดนั้นค่อนข้างที่อยู่ห่างไกลกันพอสมควรนะครับ
อีกทั้งยังเป็นการป้องกันเพราะว่าแต่ละจุดนั้นมีประชาชนเข้ามาดูช่วงที่นายสมคิดทำแผนเป็นจำนวนมากอีกด้วยนะครับ
และในวันนี้ถ้าหากพาตัวนายสมคิตไปชี้จุดเกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพตามจุดต่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะมีการนำตัวนายสมคิตไปฝากขังใน
จะมีการนำตัวนายสมคิตไปฝากขังในวันพรุ่งนี้

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นครับ
จากเดิมที่นายสมคิตจะไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
กระทั่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เมื่อเช้าเข้าไปคุยกับนายสมคิดอีกครั้ง
ก็นายสมคิตก็ให้ทำแผนสองจุด
จุดก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นไปก็คือท่ารถสองแถวบขศกระนวลแล้วก็ที่โรงพยาบาลขอนแก่น
จุดที่มีการจอดรถจักรยานยนต์ของผู้ตายไว้ตรงนี้
นายสมคิดมาเอารถจักรยานยนต์ขี่หนีไปหลายจังหวัด
รถจักรยานยนต์ผู้ตายที่มาจอดไว้ตรงนี้แหละทำให้ญาติของผู้ตายเนี่ยเชื่อว่านายสมคิดเนี่ย
มีแผนการฆ่าอยู่ในใจไว้อยู่แล้วถึงได้เตรียมพร้อมในการเอารถจักรยานยนต์มาจอด
และเพื่อจะหลบหนีแม้ว่าตำรวจจะบอกว่าการสอบปากคำ
แล้วก็พบว่านายสมคิตเขาบอกว่ามีแผนการหลบหนีแบบไร้เส้นทาง
คือไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันแต่ก็ไร้เส้นทางนะครับ
แต่ทีนี้รอดูว่าเส้นทางการหลบหนีที่ตำรวจจะนำตัวไปทำแผนอีกหลายจังหวัด
จะนำตัวนายสมคิตไปทำแผนได้หรือไม่
ใช่แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องผู้เสียชีวิตคนล่าสุดคนที่หกที่บอกเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีรายงานข่าวออกมาด้วยว่าเกือบจะมีคนที่เจ็ดแล้ว
เขาบอกว่าถ้าไม่สามารถจับนายสมคิดได้ซะก่อนนะ
อาจจะมีสาวคนที่เจ็ดที่ถูกนายสมคิดฆ่า
ใช่เพราะว่าอะไรเพื่อนของนางไฟล์หรือว่านางรัศมีผู้ตายคนที่หก
คือเขาบอกว่าวันที่เข้าไปดูที่บ้านพักน่ะไปเจอโทรศัพท์ของนางฝ้ายผู้ตาย ใช่ครับ
แล้วไปดูเบอร์โทรออกล่าสุดปรากฏว่าปลายสายเป็นผู้หญิง
แล้วเขาก็บอกว่านายสมคิตโทรมาหาเขาเกือบจะนัดเจอกันอยู่แล้ว

เออจะเป็นแฟนคนที่เจ็ดอยู่แล้ว
แต่เนี่ยท้ายที่สุดคือคือทางเพื่อนของนางไฟล์ผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็บอกไปว่าตอนนี้นายสมคิดก่อเหตุฆ่านางไฟล์
ปลายสายเขาก็ตกใจเหมือนกันแล้วท้ายที่สุดนายสมคิตมาถูกจับกุมได้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมนายสมคิตเขามีลูกด้วยนะคะ
ลูกชายเนี่ยโตแล้วด้วยอายุ ยี่สิบหก ปี เขามีฉายาว่าหนุ่ยหน้าลาย ครับ
หนุ่ยหน้าลายเนี่ยเขาก็เคยโดนจับกลุ่มเหมือนกัน

ตอนนั้นเขาเป็นหัวหน้าแก๊งร้อยเปอร์หลังจากที่โดนจับกลุ่ม
คือเขาไปขโมยของไปงัดบ้านไปขโมยมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่อุดร
แล้วเมื่อปี ห้าเจ็ด นะคะตำรวจสภ.เมืองอุดรเนี่ย
เคยจับกลุ่มหนุ่ยหน้าลายลูกของนายสมคิดเนี่ยนะ
รอบนั้นติดคุกอยู่หนึ่งปีเก้าเดือน
พอออกมาปั๊บก็มาก่อเหตุลักษัพแล้วก็ติดคุกอีก

ทีนี้มันก็เลยเป็นความกังวลไงของอย่างน้อยพลเมืองดี
ที่เขาชี้ว่านายสมคิดอยู่ที่นี่และทำให้ตำรวจมาจับกลุ่มได้
ก็เลยกังวลว่าเอ๊ะแล้วเมื่อลูกของนายสมคิต
ออกมาจากคุกแล้วจะก่อเหตุอะไร
หรือว่าแก้แค้นแทนพ่อหรือว่าอะไรหรือเปล่า
อันนี้นะฮะก็คนในโลกโซเชียลเขาก็

ให้ตำรวจพิจารณาแล้วก็จับตาเฝ้าระวังด้วยนะครับ
กรณีนี้กรณีฆ่า
สุดโหดปลายปีก็ต้องจับตามองการทำหน้าที่ของตำรวจ
แล้วก็ในส่วนของบทลงโทษต่อผู้ต้องหา
ไม่ให้ก่อเหตุซ้ำจะยังไงต่อนะครับ